ท่านผู้ชมครับไปตามความคืบหน้าคดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด
นะครับถ้าท่านยังจำได้เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิบสองตุลาคมนะฮะ
แต่มาจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับ ปรากฏว่ายังจับคนร้ายไม่ได้
ชาวบ้านเขาก็เลยไม่ค่อยสบายใจกัน
คือที่มาพบศพเนี่ยสิบห้าตุลานะแต่คาดว่าผู้ตายเนี่ยถูกทำร้ายจนเสียชีวิตตั้งแต่สิบสองตุลานะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตคือนายสมบัติรานีเวศอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของร้านขายของชำ
ซึ่งร้านเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นอยู่ที่บ้านดงกลางตำบลเกาะแก้วอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
คนร้ายบุกเข้ามาใช้ของมีคมแทงตามร่างกายหลายแผลนะครับแล้วก็เชื่อดคอซ้ำด้วยเสียชีวิตอยู่ในร้าน
ก่อนที่คนร้ายจะเอาผ้าห่มสองผืนมาคลุมศพเอาไว้ เอาเงินในลิ้นชักไปสามหมื่น
แล้วก็ยังมีร่องรอยของขวดเบียร์ที่คาดว่าคนร้ายน่าจะเอาเบียร์ในร้านมาดื่มด้วย
ก็คงจะใจเย็นพอสมควรเพราะผู้ตายอยู่คนเดียวที่ร้านตอนนั้นก่อนจะหลบหนีไป
คาดว่าเสียชีวิต ก่อเหตุกันไว้เนี่ยคือคืนสิบสองตุลาคมช่วงนั้นภรรยาของผู้ตายไปต่างจังหวัด
ปกติต้องอยู่ด้วยกันสองคน โทรไม่ได้ติดต่อไม่ได้จนกลับมาสิบห้าตุลาคมนั่นแหละ
ถึงมาพบศพนะครับ จนถึงวันนี้ นี่ก็เท่าไหร่สิบเก้าตุลาคมแล้ว
ประเด็นก็คือฆ่าชิงทรัพย์นะฮะและคาดว่าผู้ตายน่าจะฆ่าปิดปาก
ตำรวจบอกว่าอาจจะเพราะว่า ผู้ต้องหาอาจจะเห็นว่าผู้ตายน่าจะจำตัวเองได้
อาจจะรู้จักกันด้วยซ้ำก็มีนะครับถ้าความเป็นไปได้นะครับ
ตำรวจได้เรียกตัวผู้ต้องสงสัยสามคน ไปสอบปากคำ
มีพ่อค้าขายหมูปิ้งคนหนึ่ง พ่อค้าขายก๋วยจั๊บคนหนึ่ง
แล้วก็เป็นคนงานก่อสร้างที่อยู่ใกล้กับ ร้านจุดเกิดเหตุอีกคนนึง
ลายนิ้วมือสอบปากคำเก็บตัวอย่างตามร่างกายตามเสื้อผ้านะครับ
แต่ยังไม่ได้สรุปว่าใครจะเป็นผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัย
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
วันนี้ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ
ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับอ่าแล้วก็ไปที่บ้านของ
พ่อค้าขายหมูปิ้ง ซึ่งเป็นหนึ่งในสามที่ตำรวจ เรียกไปให้ข้อมูลนะครับ

ชาวบ้านบอกว่าไม่ได้ขายของตั้งแต่เมื่อวานไม่รู้ไปไหนเหมือนกัน
ขณะที่เพื่อนบ้านนะเป็นร้านรับจำนำในพื้นที่
บอกว่าหลังเกิดเหตุชาวบ้านในพื้นที่ตอนนี้หวาดกลัวมาก
เนื่องจากจนถึงตอนนี้ตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้
บรรยากาศแถวนี้เนี่ยโอ้โหมันไม่คึกคักเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
เมื่อก่อนร้านค้าในระแวกเนี่ยแบบเปิดขายกันคึกคักไปมาหาสู่ซื้อขายอะไรกัน
เดี๋ยวนี้ร้านค้าแถวนี้กลัวกันหมดค่ะโอ้โหก็มันเข้ามาฆ่าชิงทรัพย์ขนาดเนี้ยใช่ไหม
แล้วเขาก็คนเท่าคนแก่ทั้งนั้นอย่างร้านรับจำนำเนี่ยที่ให้ข้อมูลกับคุณสุชาดาเนี่ย
ชื่อนายฤทธิ์เศรษโถเนี่ยอายุเจ็ดสิบเจ็ดอะ อืมค่ะเขาก็กลัวเหมือนกันนะ
ก็เปิดเดี๋ยวนี้รีบปิด รีบปิดร้านกันแบบเอาเร็วเลยอะนะ
เพราะว่ากังวลว่าคนร้ายเนี่ยมันจะมาจี้มาปล้นมาฆ่าชิงทรัพย์
ก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ย ช่วยลงพื้นที่มาดูแลความปลอดภัยให้หน่อย
เพราะตอนนี้ตำรวจมาแต่มาแต่ตอนกลางวันอืม
อยากให้มากลางคืนด้วยได้ไหมเพราะตอนนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้

ตายซึ่งอายุสี่สิบห้าปีชื่อนางสาววรรณภารานีเวศ บอกว่าครอบครัวยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าคนร้ายก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมเลือดเย็นเหลือเกินนะ
ลูกสาวกับแม่มั่นใจว่าคนร้ายต้องรู้จักพ่ออย่างแน่นอน
ถึงฆ่าพ่อขนาดนี้ แล้วพ่อเป็นที่รักของคนทุกคนนะไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
ตอนนี้กำลังรอผลการตรวจเทียบเคียงลายนิ้วมือกับผู้ต้องสงสัย
กับลายนิ้วมือบนขวดเบียร์ หรือว่ากระป๋องเบียร์นี่แหละนะครับ
ที่ในที่เกิดเหตุเนี่ยถ้าได้ลายนิ้วมือมาก็รู้ว่าเป็นของใคร
ก็กำลังรอให้ตำรวจจับตัวคนร้ายมาให้ได้อยู่นะครับ มันโหดร้ายเกิน ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดกับครอบครัวของตัวเองอะ ก็อยากให้จับคนร้าย
คิดว่าพ่อจะจะต้องโดนอย่างนี้ค่ะ ทุกคนทุกคนเสียใจหมดเลย ที่ไม่ได้อยู่ค่ะใช่ เราอยากให้จับคนร้ายให้ได้เร็วๆค่ะเพราะยังไงมันก็ไม่ส่งผลดีกับคนที่อยู่ ตอนนี้คือทุกคนก็หวาดระแวง
เพราะในสถานที่แถบนั้นคือมันกลัวไปหมดแล้วอะค่ะ
ก็ขอให้จับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุดค่ะ
วันนี้ก็จุดทูปบอกสามีนะ
โดยบอกว่าขอให้ช่วยโดนบันดาลให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้
แล้วก็ร้องไห้นะครับกอดรูปสามีบอกว่าทำใจไม่ได้
ลูกก็ต้องมาปลอบใจกันนะครับ
เพราะว่าคุณแม่เองก็เหมือนกับก็ยังรู้สึก
นึกโทษตัวเองอยู่ว่าทิ้งพ่อไว้ที่บ้านคนเดียวอะ